พาคุณผู้ชมไปที่แม่ห้องศรขึ้นเหนือกันหน่อยคุณผู้ชม
เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วันกัมพลวัชรพลครับ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปที่แม่ห้องศร
ไปดูการเรียนการสอนของโรงเรียนแห่งนี้นะครับ
คือเขาสร้างเด็กให้มีความสามารถเป็นเลิศทางวิชาการ
เขาทำอย่างไรเด็กเป็นเลิศมากแค่ไหน ติดตามพร้อมกันจากรายงานครับ อืมแม้นักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบเก้า บ้านแม่สุยะ อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ส่วนใหญ่เป็นเด็กชาวไทยภูเขาที่มีฐานะยากจน
แต่นักเรียนที่นี่มีความสามารถเป็นเลิศด้านวิชาการ เพราะผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ปรากฏว่านักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
มีคะแนนสูงสุดของประเทศ คำหลู่สุระนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอ
ซึ่งเป็นนักเรียนรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
กล่าวว่า รู้สึกภูมิใจที่เป็นหนึ่งในโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพราะที่นี่สอนให้มีความรู้ความสามารถด้านวิชาการ

ขอบคุณผอกัมพลวัชรพลที่สร้างโรงเรียนแห่งนี้
ให้เด็กชนเผาได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียน
ขอบคุณท่านกัมพลวัชรพลมากค่ะ
เพราะว่าท่านเป็นกำลังสำคัญในการช่วย พัฒนาเด็กชนบท

ที่หนูได้มีจุดยืนตรงนี้ที่หนูได้เรียนหนังสืออยู่ทุกวันนี้
ก็เพราะส่วนหนึ่งเป็นน้ำใจของท่านที่มอบให้แก่โรงเรียนไทยรัฐ
มอบให้แก่นักเรียนที่อยู่ในชนบทค่ะ
ผู้ปกครองนักเรียนส่วนใหญ่มีฐานะยากจน
ต้องทิ้งบ้านไปทำมาหากินปล่อยลูกหลานให้อยู่กับตายาย
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบเก้า จึงเน้นครูให้มีทักษะการสอน ห้า ประการ
คือมีทักษะตามหลักสูตรสถานศึกษา ทักษะด้านเทคนิคการสอน สื่อการสอน การสอบ
และการดูแลเอาใจใส่นักเรียนอย่างเต็มที่
จนทำให้นักเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบเก้า ซึ่งเป็นนักเรียนหลังเขา
มีผลสอบในเกณฑ์ที่ดีระดับประเทศ
ด้วยการสนับสนุนหลักสูตรสื่อมวลชนศึกษา
และการเป็นพลเมืองดีจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและมูลนิธิไทยรัฐ
ทำให้นักเรียนมีระเบียบวินัย การเรียนจึงมีคุณภาพที่ดี
จะทำให้นักเรียนได้ มีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบ
สนใจเอาใจใส่ต่อการเรียนนะคะ
ถึงมีคุณภาพการศึกษาที่ดี
ก็ต้องขอบคุณทางมูลนิธิไทยรัฐที่สนับสนุนโรงเรียนหลายๆอย่าง
ซึ่งดิฉันรู้สึกทราบซึ้งใจ
ในการอุทิศตนของท่านผอ.กัมพลวัชรพล

ที่ได้มอบโอกาสวางรากฐานในการศึกษา
ให้กับโรงเรียนในชนบทในพื้นที่ห่างไกล
ดิฉันในฐานะครูไทยรัฐวิทยา
จะสานต่อปณิธานในการสร้างพลเมืองดีมีคุณภาพ
เพื่อพัฒนาประเทศชาติสืบไปค่ะ

จะอยู่ในพื้นที่ชายแดนห่างไกล

เพราะผอ.กัมพลวัชรพล
ได้วางรากฐานการศึกษาให้โรงเรียนแห่งนี้
เครือข่ายโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศ
ในการขับเคลื่อนการศึกษา
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบเก้า บ้านแม่สุยะ

ด้วยการสร้างพลเมืองดีเป็นเลิศทางการศึกษา
เพื่อพัฒนาประเทศชาติสืบไป ข่าวไทยรัฐที
นี่แหละครับเป็นความตั้งใจของท่านกัมพลวัชรพล
แล้วก็คุณครูของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อให้เด็กในวันนี้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีในวันข้างหน้านั่นเองนะครับ